เปิดปากกับภาคภูมิ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ

วันนี้มาพบกันเริ่มต้นสัปดาห์
สัปดาห์นี้ไทยเราจะเป็นเจ้าภาพงานใหญ่นะครับ

เป็นการประชุมที่จะมีผู้นำจากทั่วโลก
เดินทางมาที่ประเทศไทย
ถึงสิบเก้าพฤศจิกายนนะครับเรื่องการลงทุนการค้าความร่วมมือความมั่นคงต่าง
ท่านผู้ชมครับนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเพิ่งให้สัมภาษณ์เรื่องนี้
วันนี้ก็เดินทางไปตรวจศูนย์การประชุมแห่งชาติสุริกิตินะฮะที่ใช้เป็นสถานที่ประชุมหลัก
พลเอกประยุทธ์ ขอร้องไปยังทุกฝ่าย ขอให้ให้ความร่วมมือในการไม่ทำให้เกิดความเสียหาย
มีอยู่ช่วงหนึ่ง นายกบอกว่าอยากให้เห็นใจไปทางตำรวจกับทหารกับทางเจ้าหน้าที่ด้วย
เวลาเกิดความวุ่นวายอะไรขึ้นมาเนี่ยเขาก็ไม่ได้ว่าอยากจะใช้ความรุนแรงอะไร
ไม่รู้ว่าเป็นการส่งสารหรือว่าเป็นการเตือน ไปถึงใครหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นวันนี้ผมเลยต้องเชิญมาคุยกันหน่อย ต้องเชิญมาถามกันหน่อยว่า
ก็คือมายพัสราวลีธนกิจวิบูลผล อยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมินะครับ
เราหายเงียบกันไปพักใหญ่เนอะ ค่ะ ในเรื่องของการชุมนุม ค่ะ ช่วงนั้นเป็นเป็นช่วงอะไร
โควิดด้วยอะไรด้วยหรือว่าหรือว่ามันยังไงสถานการณ์โควิดด้วยค่ะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือการที่รัฐใช้อำนาจกฎหมายในการจับเพื่อนเราเข้าไปขังหลายต่อหลายคน
บางคนถูกขังนานกว่าหกเดือนแล้วก็เงื่อนไขต่างๆที่ถูกกำหนดออกมาเนี่ย
ก็ทำให้หลายคนชุมนุมหรือว่าออกมาทำกิจกรรมได้ค่อนข้างยากขึ้นค่ะพี่
มันก็เลยเหมือนกับหายไปไปช่วงระยะเวลาหนึ่ง ค่ะใช่ค่ะ
คือส่วนหนึ่งต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าด้วยข้อเรียกร้องสามข้อของเราตั้งแต่
ยังไม่ถูกตอบรับให้มันชัดเจนเนอะคุณประยุทธ์จันทร์โอชายังอยู่
ทีนี้เนี่ย ด้วยความที่ว่าเรายังไม่ได้สังคมที่ดีกว่าสักที
แล้วนโยบายของ ที่รัฐบาลพยายามผลักดันในการประชุม
เอเปคในครั้งนี้ดูแล้วมันจะส่งผลกระทบต่อพี่น้องในพื้นที่ต่างจังหวัดเป็นอย่างมาก
เกี่ยวกับเรื่องของทรัพยากรที่ดินหรือว่าสภาพอากาศ
ก็เลยเป็นจุดที่ทำให้พวกเราต้องออกมาส่งเสียงอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อที่จะเป็นการป้องกันแล้วก็บอกสู่เวทีต่างชาติด้วยว่า
รัฐบาลชุดนี้ไม่มีความชอบทำนะในการที่จะเป็นเจ้าภาพ
แล้วก็มันมีนโยบายอื่นที่อาจจะมีผลกระทบต่อประชาชนในภายหลัง

แสดงว่ามายกำลังจะบอกว่าสิ่งที่เราออกมาเคลื่อนไหวในครั้งนี้เนี่ย
มันมีเนื้อหาสาระจากเวทีประชุมเอเป็กอยู่นะ

ไม่ได้หมายความว่าอาจจะไล่บิ๊กตู่เอะอาจจะไล่บิ๊กตู่อย่างเดียว

คือเราพยายามชี้ให้เห็นโดยการหยิบยกประเด็นพื้นที่นี่แหละค่ะ
มาบอกว่าทำไมคุณประยุทธ์จันทร์โอชาถึงไม่มีความชอบธรรมพอในการที่จะเป็นรัฐบาลแล้ว
แล้วก็ทำไมประชาชนถึงอยากได้อำนาจที่แท้จริงกลับคืนมาสู่ประชาชนเพื่อจะได้กำหนดอะไรหลายอย่างเอง
ประเด็นปีกย่อยเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ มันเกิดขึ้นมาโดยตลอด
แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้มีคนสนใจมากในประเด็นเชิงทรัพยากร
และครั้งนี้เป็นจุดร่วมสำคัญค่ะที่จะได้นำเสนอในส่วนตรงนี้ด้วย
แล้วก็ปัญหาของพี่น้องประชาชนในแต่ละพื้นที่จะได้ถูกหยิบยกมาพูดให้กับสาธารณชนได้รับรู้แล้วก็ต่างชาติได้รับรู้ด้วยค่ะ
เดี๋ยวพี่จะค่อยไล่ถามไปนะเหตุผลข้อเรียกร้องการเคลื่อนไหวต่าง
ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมลองฟังเหตุผล สิ่งที่ทางรัษฎรหยุดเอเปกสองพันยี่สิบสองเขาจะสื่อสารมาอย่างเราในวันนี้ด้วยนะฮะ
เดี๋ยวผมจะคุยกับทางรองโฆษกรัฐบาลด้วยกับทางโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการชุมนุมนะฮะแต่ว่าเอาทางทางกลุ่มผู้ชุมนุมก่อน
เรามีแนวร่วมกี่กลุ่มอะไรยังไงฮะใหม่ลองเล่าให้ฟังหน่อย
ตอนนี้นอกจากที่จะเป็นกลุ่ม ที่เคลื่อนไหวในประเด็นเชิงโครงสร้างตั้งแต่ หกสาม นะคะ
ก็จะมีพี่น้องชาวบ้านพี่น้องประเด็นเชิงพื้นที่ในแต่ละจังหวัดแต่ละภูมิภาคด้วยเข้ามาร่วมด้วย
ตอนนี้เนี่ยขั้นต่ำคือเจ็ดสิบห้าองค์กร ใช่ค่ะที่เราร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ เจ็ดสิบห้าองค์กรเหรอ
เรากลับไปเชื่อมร้อยกับพี่น้องชาวบ้านพี่น้องเชิงพื้นที่ที่เขาต่อสู้เรื่องทรัพยากรมาโดยตลอด
เพื่อชี้ให้เห็นว่าทำไมเราถึงต้องให้ความสำคัญกับปัญหาเชิงโครงสร้าง
และในปัญหาเชิงโครงสร้างนี้เราจะผลักดันให้มันเป็นสังคมที่ดีกว่า
ด้วยการหยิบยกประเด็นเชิงพื้นที่หรือทรัพยากรเหล่านี้ที่ได้เจอจริงๆมาอธิบายร่วมแล้วก็แก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้างไปพร้อมกัน
องค์กรนี่อย่างเช่นอะไรบ้างลองยกตัวอย่างได้ไหม

อย่างตอนรัศดรเราจะมีแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม จะจะเน้นไปทางทางกลุ่มทางภาคการเมืองเป็นหลัก

ใช่ค่ะเราจะร่วมกันเยอะมากเลยค่ะ อย่างเช่นเครือข่ายสลัมสี่ภาคนะคะ สมัชชาคนจนนะคะ สหพันธ์เกษตรกรภาคเหนืออย่างนี้นะคะ
อย่างเดียวแต่เราต้องการแสดงให้เห็นถึงแง่มุมที่พี่น้องประชาชนในแต่ละภูมิภาคได้เจอมาโดยตลอด
ตั้งแต่เกิดการรัฐประหาร การต่อสู้ในเชิงพื้นที่ การต่อสู้เชิงทรัพยากรที่รัฐบาลพยายามริดรอนจากประชาชนไป
พวกเขาเหล่านี้เนี่ยพยายามต่อสู้มาโดยตลอดแล้วเราเนี่ยก็เลยเชื่อมร้อยให้พวกเขาได้ออกมาพูดกันอย่างเปิดหน้าว่ามันมีปัญหาอย่างไรบ้างแล้วก็จะได้ขยายความร่วมกัน

ก็จริงมันมีการเชื่อมร้อยกันมาโดยตลอดนะคะพี่คือตั้งตั้งแต่หกสี่เนี่ยเห็นว่าไม่มีการชุมนุมเนาะ
แต่ว่าเรายังคงมีการติดต่อประสานกับพี่น้องเครือข่ายแล้วก็พี่น้องต่างจังหวัดเข้าไปดูปัญหาในพื้นที่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อย่างบางเรื่องเป็นโรงงานน้ำตาลในทางแถบภาคอีสานอย่างนี้ใช่ไหมคะหรือว่าประเด็นเรื่อง พื้นที่ของทางภาคเหนือที่เป็นผลมาจากนโยบายทวงคืนผืนป่าอะไรพวกนี้ค่ะ
เราพยายามเข้าไปให้เห็นถึงปัญหาที่พวกเขาเจอกันจริงๆ แล้วก็จะได้มาดูกันว่ามันจะแก้ยังไงได้บ้าง เราจะหยิบตรงไหนมาพูดถึงได้บ้าง

เหตุผลในการที่ต้องออกมาเรียกร้องออกมาเคลื่อนไหวออกมาชุมนุม

แน่นอนว่ามันจะมีสองส่วนหลักค่ะสองส่วนหลักก็คือส่วนแรกเนี่ย
เราต้องการชี้ให้เห็นว่ารัฐบาลของประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย
ไม่ได้เป็นตัวแทนของประชาชนที่ ที่ดีพอ ที่เหมาะสมพอ
รัฐบาลชุดนี้มีประชาชนส่วนหนึ่งไม่ยอมรับอันนี้เราต้องพูดตรง
แล้วรัฐบาลชุดนี้ดำเนินการโดยใช้กฎหมายในการริดรอนสิทธิเสรีภาพมาโดยตลอดเนาะ
ทีนี้เนี่ยหนึ่งคือความไม่ชอบทำของรัฐบาลชุดนี้ใช่ไหมคะ
ที่เขาไม่สามารถที่จะเป็นตัวแทนประชาชนในเวทีโลกได้
ถึงได้มีการออกโครงการนี้ออกมานะคะ มันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้น แต่ว่าผลกระทบในระยะยาวเนี่ยมันเกิดกับพี่น้องประชาชนจริงๆ
เพราะว่านโยบายตัวนี้พี่น้องประชาชนไม่ได้มีส่วนร่วมเข้าไปคิดเห็น หรือว่าแสดงความคิดเห็นหรือว่า เข้าไปคัดค้านอะไรเลยสักอย่างเดียว
ข้อเท็จจริงฝั่งภาคพี่น้องประชาชนเนี่ยมันไม่ได้ถูกหยิบยกเข้าไปในการดำเนินการนโยบายนี้เลย
ใช่ค่ะเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนแล้วก็เศรษฐกิจสีเขียวค่ะ
แต่ว่าเนื้อในแล้วเนี่ย ด้วยตัว คนที่กำหนดนโยบายนี้ออกมาไม่ได้มีประชาชนอยู่ในนั้นเลย
ไม่ได้มีพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่และได้รับผลกระทบจริงอยู่ในการออกแบบนโยบายชุดนี้เลย
มีเพียงแค่กลุ่มของรัฐบาล และก็กลุ่มของฝั่งภาคนายทุนเพียงเท่านั้น คือกับคณะกรรมการของบริษัทใหญ่ๆทั้งหลาย ที่เป็นบริษัทที่ ก็มีข้อพิพาทกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่มาโดยตลอด
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งคือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ไม่เชื่อมั่นในนโยบายนี้ด้วยค่ะ แล้วก็ถ้าไปดูเนื้อใน
แต่ทีนี้รัฐบาลไทยอะค่ะได้ทำการแย่งชิงพื้นที่จากประชาชน ตั้งแต่นโยบายทวงคืนผืนป่า ตั้งแต่ยุคคสช แล้วจะเอาพื้นที่ตรงนี้เนี่ยไปปลูกป่า
แต่อันนี้คือมันไม่ใช่ในรูปแบบนั้นค่ะ เราเคยได้เรียกร้องเคยได้เรียกร้องมาก่อนไหม เอ่อมีมีหลายองค์กรที่พูดถึงในเรื่องนี้ค่ะแต่ก็ต้องพูดกันตามตรงว่าประเด็นเชิงทรัพยากรก่อนหน้านี้เนี่ยเราไม่ค่อยได้รับความสนใจมากนักประชาชนหลายคนก็ไม่ค่อยรับทราบไม่ค่อยรับรู้เนาะแล้วก็เอ่อด้วยความที่มันไม่ได้มีแค่
รัฐบาลที่เป็นคู่ขัดแย้งแต่ก็มีกลุ่มนายทุนด้วยที่ โดยปกติแล้วอะค่ะเมื่อไหร่ที่มีการพูดถึงประเด็นเชิงทรัพยากรแบบนี้พี่น้องชาวบ้านมักจะถูกกดดันด้วยทั้งรัฐและนายทุนในพื้นที่อย่างเช่นการถูกล้อมบ้านการถูกกดดันไม่ให้ไปพูด ไปไปยื่นร้องเรียนหรือใดๆต่างๆแล้วรัฐเองก็เป็นส่วนหนึ่งในการเมินเฉยต่อข้อเรียกร้องของพี่น้องประชาชนที่เคยยื่นออกไปด้วยเหมือนกันซึ่งตรงนี้ก็เลยทำให้ เราถึงให้ความสำคัญกับครั้งนี้เป็นอย่างมากค่ะมันเป็นจุดร่วมที่ดีที่เราจะได้

แต่แน่นอนว่าอีกมุมนึงเนี่ยทางกลุ่มผู้ชุมนุมในไทยเนี่ยเขาต้องการไปยื่นเรื่องเรียกร้องเกี่ยวกับเนื้อหาสาระที่จะเข้าสู่เวทีการประชุมหรือตัวของผู้นำการประชุมเอง

ใช่ค่ะยกเลิกไปเลยค่ะเพราะว่าเราเห็นแล้วว่าประชาชนไม่ได้มีส่วนร่วมในการออกแบบนี้เลยค่ะ
เพราะฉะนั้นเราอยากให้มีนโยบายที่มันมีส่วนร่วมกับเรามากกว่านี้หน่อย
เราไม่ได้ติดอะไรเลยถ้าหากจะมีนโยบายไปสู่ประชาคมโลก
แต่ว่านี่มันเป็นนโยบายที่รวบรัดตัดตอนและตัดประชาชนออกจากสมการมากเกินไปค่ะ

ใช่ค่ะเราเลยต้องเรียกร้องให้ยกเลิกไปเลย

ก็การเรียกร้องเนี่ยแน่นอนว่าเราได้มีการประกาศออกไปแล้วเนาะ
ว่าจะมีการชุมนุมในวันที่ สิบหกถึงสิบแปด พฤศจิกายนนี้นะคะ
ซึ่งแน่นอนว่าจะมีเวทีคู่ขนานที่เราจะ หยิบยกข้อเสนอในแง่มุมของเราต่อนโยบาย บี ซี จี
ให้กับเวทีคู่ขนาดนี้ได้รับทราบแล้วก็เป็นการสื่อสารโดยตรงว่า
ในมุมมองของเรานั้นเรามอง บี ซี จี อย่างไร
เรามอง บี ซี จี ว่ามันมีผลกระทบในระยะยาวกับประชาชนอย่างไร และเราอยากได้อะไรต่อไป
ซึ่งการเรียกร้องนี้ส่วนหนึ่งหนูคิดว่ามันจะเป็นการสื่อสารส่งสารที่ดี
แล้วก็อาจจะเป็นการกดดันในรูปแบบหนึ่งด้วย
เพราะว่า รัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาเองก็อาจจะรู้สึกไม่อยากให้มีการชุมนุมมากนักในช่วงที่มีต่างชาติมา
เดี๋ยวพี่จะมาถามเดี๋ยวพี่จะมาถามว่าจะเวทีคู่ขนานใช่ไหม

แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวฟังทางรัฐบาลก่อนนะครับทุกผู้ชมครับ
โฆษกรัฐบาลคุณรัชดาธนาดิเรกนะฮะ
ท่านรองโฆษกอยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมินะครับสวัสดีครับท่านรองครับ
สวัสดีค่ะคุณภาคภูมิและท่านผู้ชมค่ะ
ครับท่านท่านรองโฆษกครับ
ถ้าเกิดทางกลุ่มผู้ชุมนุมเขาต้องการยื่นข้อเรียกร้องต่างเนี่ย
เราจัดให้มีที่เรียกร้องหรือว่ายื่นข้อเสนอหรือว่าอะไรยังไงฮะในการเคลื่อนไหวของเขาเนี่ยครับ
ที่จริงสำหรับการเตรียมการประชุมเป็นเจ้าภาพเอเป็กครั้งนี้นะคะ
ในเรื่องของการดูแลความสงบเรียบร้อยเกิดขึ้น
ที่ว่าตรงไหนที่ห้ามมีการชุมนุมนะคะ
แต่ว่าส่วนถ้ามีน้องหรือว่าภาคประชาชนอยากจะแสดงออกเนี่ย
ก็ขอให้อยู่ในพื้นที่ที่กฎหมายอนุญาตให้ทำ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ขอให้คำนึงถึงภาพลักษณ์ของความเป็นเจ้าภาพของประเทศด้วยนะคะ
สำหรับนโยบายที่มีความกังวลในเรื่อง บี ซี จี เนี่ย
ต้องชี้แจงว่า บี ซี จี ที่เป็นนโยบายที่สอดคล้องกับกระแสโลกนะคะ
ในเรื่องของ การป้องกันปัญหา climate change หรือว่าภาวะโลกร้อน
รวมถึงมันสอดรับกับการแนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืนของสหประชาชาติ
และนโยบาย บี ซี จี นี้ก็เป็นที่ยอมรับของทั่วโลก
เพราะว่าเป็นการขับเคลื่อนอย่างอย่างจริงจังแล้วก็มีความสำเร็จอย่าง
เป็นรูปธรรมให้นานาชาติได้เห็นนะคะ
ก็อยากให้ให้มีความเข้าใจตรงนี้ในนโยบายที่ถูกต้อง
แล้วว่าสิ่งที่รัฐบาลได้ดำเนินการมันเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนอย่างไรบ้างด้วย
ตรงกันว่าอย่างอย่างทางฝั่งของกลุ่มรัศดรหรือว่ากลุ่มแนวร่วมเนี่ย
เขามองว่าตอนที่ไปทำนโยบายกันเนี่ยลงไปในพื้นที่ต่างเนี่ย
พอสิ่งต่างที่มันออกมาแล้วเนี่ยมันไม่ได้รับความเป็นธรรม
หรือไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรกับชาวบ้านในพื้นที่มากนัก
จริงแล้วนโยบายตรงนี้เนี่ยมันคืออะไรยังไงฮะท่านครับ
เศรษฐกิจชีวภาพนะคะเศรษฐกิจหมุนเวียนแล้วก็เศรษฐกิจสีเขียว
คือคำว่ายกตัวอย่างง่ายอย่างคำว่าเศรษฐกิจชีวภาพนั้น
เราก็เป็นการยกระดับพืชผลทางการเกษตรที่ง่ายที่สุด
พืชผักอย่างสมุนไพรต่างที่วันนี้เนี่ย
ถ้าเรามองอย่างปัจจุบันก็คือปลูกเป็นต้นแล้วก็ไปขายไปบริโภค
แต่เมื่อเราขับเคลื่อนเป็นเศรษฐกิจชีวภาพเนี่ย
เราจะไม่มาขายพริกขายพืชสมุนไพรเป็นต้นแล้ว
เราจะสกัดสารตรงนั้นออกมาใช้ในการเป็นยารักษาโรคอาหารบำรุง
ถ้าเราไม่ยกระดับเป็นเศรษฐกิจชีวภาพเนี่ย
เราก็จะคิดแค่การแปรรูปอ้อยนั้นให้เป็นน้ำตาลเฉ
ยๆ แต่ถ้าเราขับเคลื่อนเอาเทคโนโลยีเอานวัตกรรม
มันก็จะนำไปสู่พลังผลทางพลังงานที่มีมูลค่าเพิ่มอย่างอื่นๆกลับมา
หรือถ้าเป็นกรณีเศรษฐกิจหมุนเวียนอย่างนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีภาคประชาชนผู้ผลิตโรงงานเข้ามาเข้าสู่กระบวนการที่จะขับเคลื่อนเป็นเศรษฐกิจให้เกิดรายได้
ทีนี้อันนี้พอมันเป็นนโยบายเนี่ยเวลาในทางปฏิบัติมันก็ต้องลงไปในระดับชุมชนใช่ไหมคะ
ที่ชัดเจนเลยว่าจากพืชผลทางการเกษตรเราจะพัฒนาเป็นยารักษาโรค
เป็นสมุนเอ่อเป็นเรื่องเครื่องสำอางนะคะเป็นเครื่องดื่มเป็นสินค้าอื่นที่มันมีมูลค่าสูงขึ้น
มันก็ต้องทำงานร่วมกับประชาชนชุมชนต่าง
ถ้าส่วนไหนที่กลุ่มผู้เห็นต่าง
บอกว่ามันยังไม่ได้รับความเป็นธรรมตรงไหน

อันนั้นก็ไปแก้ไขในเรื่องของแนวทางในการปฏิบัติ
แต่นโยบายเนี่ยเป็นสิ่งที่ทั่วโลกให้ความชื่นชม
เราก็เห็นผลงานอย่างเป็นรูปธรรม
ในการขับเคลื่อนเรื่องนี้จากรัฐบาลค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ยืนยันว่าเราไม่ได้ว่า
โอ้โหเป็นนโยบายที่จะไปเอื้อต่อนายทุนเท่านั้น
แล้วทำให้ประชาชนเสียประโยชน์อะไรตรงนี้

ในทุนคนเดียวก็ไม่สามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจชีวภาพได้
ประชาชนนะคะเพียงเป็นผู้ผลิตสินค้าการเกษตร
เป็นผู้ผลิตวัตถุดิบก็ไม่สามารถยกระดับได้
ถ้าไม่มีการนำเทคโนโลยีนวัตกรรมมาใช้
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีแหล่งเงินทุนที่เข้าไปเอื้ออำนวย
ให้เกิดผลประโยชน์ร่วมกันนะคะ
ระหว่างประชาชนเกษตรกร
การภาคการผลิตแล้วก็การค้าขายส่งออก
ไปยังลูกค้าในประเทศต่างต่างครับ
ท่านท่านรัชดาฮะอย่างที่จะเข้าเอเป็กอย่างเนี้ย
ที่เราจะเข้าไปแล้วแล้วเราจะไปมีความร่วมมือกันเนี่ย
อันนี้เป็นในแง่ของ ภาพกว้างของนโยบายว่าเราจะทำด้านนี้
โดยที่ไม่ได้ลงไปที่ดีเทลหรือว่ารายละเอียด
อย่างที่ท่านบอกว่าเอาเดี๋ยวก็ไปคุยกันสิ
ถ้ารายละเอียดตรงไหนไม่เป็นธรรมไม่ถูกต้อง
มันเป็นอย่างนั้นใช่ไหมฮะถ้าเกิดผมผมฟังอย่างที่ท่านอธิบายให้ฟัง
ในรายละเอียดเป็นเรื่องของภายในประเทศของแต่ละพื้นที่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการใช้พลังงานหมุนเวียน การทำรีไซเคิลหรือว่าการยกระดับพืชสมุนไพร
แต่ในบางพื้นที่อาจจะมีปัญหาเพราะฉะนั้นฉันคิดว่ามันไม่ใช่ปัญหาที่นโยบาย
นโยบายมาถูกทางแล้ว เป็นสิ่งที่กระแสโลกทั่วโลกเขามา บี ซี จี กันหมดค่ะ
แต่ถ้าพื้นที่ตรงไหนยังเป็นปัญหาอันนั้นคือเรื่องของการปฏิบัติ
เราก็ต้องไปคุย แต่ถ้าถามว่าในเวทีเอเปกครั้งนี้จะคุยอะไรบ้าง
แน่นอนค่ะประเทศไทยเราจะต้องมี showcase ไป เรียกว่านำเสนอให้ชาติอื่นเห็นว่า
เริ่มอย่างไรบ้างแล้วมันไปต่อยอดเห็นผลผลิตที่เป็นรูปธรรมงอกงามแค่ไหน
เพราะฉะนั้นที่เขาเรียกร้องบอกต้องเลิกนโยบายนี้ต้องเลิก
เอาเข้าประชุมเอเป็กไม่ได้เนี่ย คงคงจะเลิกไม่ได้แน่ต้องเรียนอย่างนี้นะคะว่า
แต่ถ้ากลุ่มคนที่พี่น้องประชาชนมีข้อกังวลตรงไหนอันนั้นเป็นแนวทางปฏิบัติ
รัฐบาลพร้อมรับฟังอยู่แล้วค่ะ ครับอ่าส่วนข้อเรียกร้องต่าง
เดี๋ยวจัดสถานที่ไว้ให้ยื่นข้อเรียกร้องนะฮะ ครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับท่านครับ ค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับอะนี่นะฮะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ท่านรองโฆษกรัฐบาลนะครับคุณรัชดาธนาดิเรก เอาไม้นี่
เรื่องรายละเอียดปลีกย่อยตรงไหนไม่เป็นธรรมอะไรยังไงเนี่ย

น่าสนใจนะคะที่เขาตั้งภาพของ
มองถึงว่านโยบายตัวนี้ได้รับการตอบรับจากสังคมโลก
มากกว่าการมองว่านโยบายตัวนี้ได้รับการตอบรับจากประชาชนมาก่อนหรือเปล่า

คือต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าการจะจัดทำนโยบายอย่างใดอย่างหนึ่ง
ที่เป็นนโยบายของชาติเนี่ยนะคะที่จะไปนำเสนอต่อเวทีโลกเนี่ย
แน่นอนว่ามันอาจจะสอดคล้องกับสังคมโลกเนาะ
แต่ว่าโดยพื้นฐานมันต้องมองถึงว่าผลกระทบที่มันเกิดขึ้น
มันเกิดกับพี่น้องประชาชนในชาติอย่างไรก่อน
แล้วพี่น้องประชาชนในชาติยินยอมไหม
หรือเห็นว่าในสภาวะความเป็นจริงแล้วในเชิงพื้นที่
ในเชิงการทำงานในเชิงการดำรงชีพจริงเนี่ย

แล้วณตอนนี้เนี่ยเท่าที่ได้ฟังเมื่อกี้นะคะหนู
ตัวตัวหนูเองเนี่ยหนูก็ไม่ได้ปฏิเสธนะคะว่า
แต่เราบอกว่าวิธีการจัดการตั้งแต่ต้นมันถูกต้องหรือเปล่า
ไม่ได้ตอบสนองพี่น้องประชาชนที่เป็นเจ้าของประเทศจริงหรือเปล่า
ซึ่งหนูคิดว่าจากที่ฟังเมื่อกี้ก็คงไม่ได้มองพี่น้องประชาชนเป็นหลักค่ะ
เพราะไม่งั้นจะไม่บอกว่าค่อยไปคุยกันทีหลัง

หมายถึงรัฐบาลเขายืนยันว่ายังไงก็ไม่เลิก
ซึ่งเราจะต้องเรียกร้องของเราต่อไปใช่ไหม

ค่ะอ่าถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องนโยบายทางเอเป็กเนี่ย
พลเอกประยุทธ์ ไม่ชอบทำยังไงในการเป็นประธานประชุมเอเปก
โอ้โห เรียกได้ว่าเยอะแยะมากมายค่ะ
จริงคุณประยุจันทร์โอชาไม่ชอบทำตั้งแต่เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วค่ะ
แล้วก็ไม่ชอบทำตั้งแต่ที่จะเข้ามาเป็นรัฐบาล
หรือเป็นตัวแทนในการเป็นเจ้าภาพ
เพราะว่าส่วนหนึ่งเลยคือเรามีข้อสงสัยตั้งแต่

เพราะว่ามันเป็นการกระทำที่เป็นปฏิปักกับประชาธิปไตย
แล้วส่วนหนึ่งส่วนต่อมาหลังจากที่รัฐประหาร
ให้มีการร่างรัฐมนูลวิธีการในการทำประชามติของรัฐธรรมนูญหกสิบ
ก็มีปัญหาในการใช้กฎหมายปิดปากประชาชนมาด้วยนะคะ

เรื่องที่สามค่ะการเลือกตั้งเรากล้าพูดไหมว่าการเลือกตั้งนั้น
ดูแล้วเป็นไปอย่างโปร่งใสเป็นธรรมจริง

ใช่ค่ะถูกต้องค่ะซึ่งหนูมั่นใจเลยว่าหลายคนเห็นถึงข้อพิรุธในการเลือกตั้งครั้งนั้น
แล้วก็เลยทำให้คนเนี่ยมีการตั้งคำถามกับตัวของคุณประยุจันทร์โอชามาโดยตลอด
จนถึงปัจจุบันนี้ทำไมถึงมีคนออกมาต่อต้าน
เพราะเขาเองก็ยังสงสัยในผลของการเลือกตั้งครั้งนั้นด้วยอยู่เหมือนกัน
ซึ่ง นอกเหนือจากสามข้อนี้นะคะก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่คุณคุณประยุทธ์จันทร์โอชา
เป็นคนที่ ควบคุมนโยบายต่างในช่วงของรัฐบาลชุดนี้
ในการใช้กฎหมายปิดปากปกปกปิด สิ่งต่างๆสิ่งความจริงที่มันอยู่ในประเทศนี้
กั้นสิทธิเสรีภาพของประชาชนที่มันควรจะต้องทำได้ตามระบบประชาธิปไตย
ทีนี้คำถามใหญ่มาเลยคือว่าแล้วคุณประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเป็นรัฐบาลนี้เพื่อใคร
ไม่ได้เพื่อประชาชนเหรอ ถ้าเพื่อประชาชนจริงๆทำไมถึงมีการริดรอนสิทธิเสรีภาพของประชาชนมากขนาดนี้มาโดยตลอด
แล้วจนถึงตอนนี้เองประชาชนออกมาเรียกร้องตั้งแต่ปี หกสาม
และออกมา หนูคิดว่าจำนวนเพิ่มขึ้นเยอะมากๆนะคะแต่รัฐบาลชุดนี้ก็ยังไม่เคยฟังข้อเรียกร้องของประชาชนเลย
แม้กระทั่งข้อเรียกร้องแรกที่เราเคยพูดไปอย่างเช่นหยุดคุกคามประชาชน รัฐบาลชุดนี้ยังไม่หยุดเลย
ซึ่งส่วนตรงนี้เลยทำให้เราเห็นชัดเจนค่ะว่าการคงอยู่ของรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ได้ทำไปเพื่อประชาชน
แต่ทำไปเพื่อใครเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วจะให้เขาทำยังไง จะเรียกร้องยังไง

พักกันครู่เดียวครับอีกสักครู่กลับมาครับ

ท่านผู้ชมครับ ฟังเหตุผลกันต่อนะฮะ
มาย เล่าให้ฟังต่อหน่อย

เหตุผลเรื่องความไม่ชอบทำของพลเอกประยุทธ์

เอาบอกมาไล่มาตั้งแต่โอ้โหคอสชเลย

จนมาสิ่งต่างนานา
ที่เล่ามาเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นความชอบธรรมเชิงความไม่ชอบธรรมเชิงโครงสร้างใช่ไหมคะ
โครงสร้างอำนาจที่อำนาจมันไม่ได้อยู่ที่ประชาชนจริง

มันจะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของอย่างเช่นที่เมื่อกี้ ท่านรองได้พูดไว้ใช่ไหมคะ
เรื่องของโรงงานไฟฟ้าเอ่ยเรื่องของพืชพันธุ์ต่างเอ่ย
อันนี้ก็เป็นผลกระทบหนึ่งใน in detail ด้วยเหมือนกัน อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องโรงงานไฟฟ้าชีวมวลค่ะ
ที่เป็นโรงงานไฟฟ้าน้ำตาล อ้อยเนี่ยเมื่อก่อนเรายังกินอ้อยกันได้ใช่ไหมคะพี่
อ่าเรายังกัดอ้อยกันได้เนอะแต่ณตอนนี้เนี่ยอ้อยเนี่ยถูกถูกเอ่อ
พัฒนาสายพันธุ์ให้มันแข็งขึ้นให้มันเหมาะแก่การไปทำเชิงอุตสาหกรรมมากขึ้น
แล้วถามว่าณจังหวะนี้เนี่ยเราต้องการโรงงานไฟฟ้าเริ่มเพิ่มขึ้นไหมคะ
ไฟฟ้าตอนนี้เราก็เกินกันอยู่แล้วนะคะกำลังการผลิตมันก็เพียงพออยู่แล้ว
โรงงานไฟฟ้าเรามีเต็มไปหมดเลยนะคะรวมถึงว่าค่าไฟมันก็เพิ่มขึ้นใน
อย่างชัดเจนเลยนะคะมันเป็นภาระที่ประชาชนต้องแบกรับโดยที่มันเกินความจำเป็นไปค่ะพี่
เพราะฉะนั้นเนี่ย ในความจำเป็นในการสร้างโรงงานไฟฟ้าเนี่ย
มันก็ไม่จำเป็นแล้วแต่รัฐบาลชุดนี้ก็พยายามผลักดันนโยบายแบบนี้ออกมา

ผลกระทบในพื้นที่พี่น้องประชาชนได้รับเจอมันเยอะมากเลยนะคะ
แล้วการที่จะไปแก้หรือคัดค้านในภายหลังเนี่ยมัน
ก็ทำได้ลำบากมากเพราะรัฐเองก็ไม่ได้เปิดโอกาสให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมขนาดนั้นเนาะ
อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการที่รัฐบาลบอกว่าอยากจะทำเพื่อประชาชน
เขาก็พูดอยู่ตลอดนะคะว่าผลประโยชน์ทั้งหมดนี้จะตกแต่คนในชาติ

แต่ ท่าทีของรัฐบาลชุดนี้ค่ะที่มีมาโดยตลอดก็คือการผูกขาดกับนายทุนเป็นหลัก
พรบสุราเก้าหน้าที่เพิ่งตีตกไปค่ะพี่ ส่วนนั้นนี่จริงจริงแล้วถ้าหากมันผ่านนะคะ ยังไง
ถ้าหากมันผ่านซึ่งเฉือนไปแค่สองเสียงเองถ้าหากพรบตัวนั้นผ่าน
จะเป็นการเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนได้ นำเสนอสุราพื้นบ้านในมุมมองของตัวเอง
ได้ผลิตเองได้โชว์ศักยภาพในการผลิตสุราพื้นบ้านของตัวเอง
แล้วก็มีตลาดในการแข่งขันของสุราตรงนี้เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน
ที่ไม่ได้ผูกขาดกับในทุนแค่กี่บริษัทแค่ไม่กี่บริษัทนะคะ
ทีนี้กลับกลายเป็นว่า รัฐบาลที่บอกว่าจะทำเพื่อประชาชนแต่ตีตกนโยบายที่จะเป็นการเอื้อประโยชน์ต่อประชาชน
ลดการผูกขาดเขากลับตีตกไปซึ่งตรงนี้มันก็ชัดเจนอยู่แล้วค่ะว่า
สิ่งที่รัฐบาลชุดนี้พยายามทำเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเพื่อประชาชนโดยแท้
แต่มันคือการ ดำเนินนโยบายต่างเพื่อยังคงรักษาผลประโยชน์ไว้ให้กลุ่มทุนใหญ่
แล้วก็ปิดกั้นโอกาสในการแข่งขันทางการตลาดกับกลุ่มทุนย่อยหรือพี่น้องประชาชนตัวเล็กด้วย
ซึ่งถ้าจะบอกว่านโยบายต่างๆนี้ทำเพื่อประชาชนเนี่ยก็ก็ก็ดูน่าคิด แล้วก็ดูน่าสงสัยไปนิดนึงด้วยเหมือนกัน

เราต้องการอะไรคือกับพลเอกประยุทธ์เดี๋ยวอีกไม่กี่วันยังไงพลเอกประยุทธ์ก็ต้องเป็นประธานเป็นเจ้าภาพการประชุมเอเปก
ค่ะก็โอเคอย่างที่เราได้ยื่นข้อเรียกร้องไปเนาะอย่างข้อแรกก็คือให้ให้ยกเลิกนโยบาย บี ซี จี ใช่ไหมคะ อันแรก ใช่ ยังไงเขาก็ไม่ยกเลิก อ่าไม่เป็นไรเราก็ยืนยันต่อไปว่าเราอยากยกเลิกนะคะ สองก็คือประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยไม่มีความชอบธรรมในการจะไปลงนามทำข้อตกลงร่วมกับผู้นำเอเปกทั้งหลายคืออย่า อ่าเมื่อกี้รัฐบาลบอกแล้วยืนยันว่ายัง ไงเขา เขาไม่เลิกหรอก อืม
ไปเซ็นสัญญาสัญญิงสัญญาอะไรว่าจะเอาทรัพยากรในชาติไปดำเนินการตามนโยบายนั้นๆเพื่อให้ประโยชน์มันเกิดขึ้นหรือว่าเกิดการเปิดการค้าหรืออะไรต่างๆเกิดขึ้น
เพราะว่านโยบายเหล่านั้นมันไม่ได้ถูกจัดทำขึ้นโดยอิงจากประชาชนโดยแท้ แต่เป็นการอิงกับนายทุนเป็นหลัก
เรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ไม่ลงนาม ไม่ลงนามค่ะไม่ลงนามทำข้อตกลงใดๆทั้งสิ้นกับกับผู้นำเอเปกในครั้งนี้นะคะส่วนข้อที่สามแน่นอนค่ะคือข้อที่สำคัญที่สุดและเราเรียกร้องมาโดยตลอดนะคะเราพยายามบอกให้คุณประยุทธ์จันทร์โอชาออกไปเนาะ แต่เขาก็ยังไม่ออกสักทีนะคะซึ่งครั้งนี้เราเลยต้องการยื่นให้เป็น

เสนอไปก่อนหน้านั้นด้วยว่าหนึ่งคือศาลรัฐธรรมนูญต้องรีบวินิจฉัยกฎหมายลูกให้เสร็จนะคะให้ให้ผ่านด้วยให้เรียบร้อยนะคะสองคือทางกกตเนี่ยจำเป็นจะต้อง รีบแถลง สูตรการเลือกตั้งเขตการเลือกตั้งการคำนวณการเลือกตั้งทั้งหมดให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบร่วมกันว่าการเลือกตั้งครั้งหน้านี้มันจะมีสูตรการคำนวณอย่างไรเขตเป็นอย่างไรรีบบอกให้ประชาชนได้เตรียมตัวด้วยแล้วก็แน่นอนว่าข้อที่สามก็คือการยุบสภาแต่ว่าในการยื่นเรียกร้องในการประชุมเอเปกในครั้งนี้ค่ะเรารวบเป็นการยุบส
ปิดทางให้มีการเลือกตั้ง ซึ่งถ้าไปขยายความใน in detail ก็ต้องพ่วงไปด้วยคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็กติกาของกกตพ่วงเข้ามาด้วยอยู่ดีค่ะ อ๋อคือกลุ่มราษฎรที่เรียกร้องให้มีการยุบสภาเนี่ย พร้อมๆกันเนี่ยก็คือเรียกร้องว่าศาลรัฐธรรมนูญ ท่านก็ต้องวินิจฉัยให้เร็วด้วย กกตเองก็ต้องบอกมาให้ชัดด้วย ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ ถูก

เรื่องแก้หรือว่าร่างรัฐธรรมนูญใหม่ ทำไมต้องมาเรียกร้องในช่วงการประชุมเอเปกทำไมไม่รอว่าเออเสร็จประชุมเอเปกค่อยเรียกร้องหรือก่อนหน้านี้เรียกร้องก่อนประชุมเอเปกก็ได้ นายกก็บอกว่าขอความร่วมมือเถอะ อย่าไปทำอะไรให้แบบมันเกิดความวุ่นวายอย่าให้ประเทศเสียหายได้ไหมในช่วงประชุมเอเปกเนี่ย ค่ะ คืออันนี้พูดกันตามตรงเลยนะคะคงไม่มีใครทำให้ประเทศชาติเสียหายไปได้มากกว่าคุณประยุทธ์จันทร์โอ
ชาอีกแล้วนะคะในจังหวะนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็ต้องบอกตามตรงค่ะว่าสิ่งหนึ่งที่จำเป็นให้เราต้องพ่วงข้อนี้เข้ามาด้วยในการเรียกร้องครั้งนี้เพราะว่าเราต้องการบอกให้เวทีต่างชาติรับรู้ด้วยว่ารัฐบาลชุดนี้ไม่มีความชอบธรรมที่จะเป็นตัวแทนประชาชน หลายๆอย่างที่รัฐบาลชุดนี้จัดทำขึ้นประชาชนไม่ได้มีส่วนร่วมแล้วก็ประชาชนเองอาจจะเป็นผู้ได้รับ

วัน สามวันค่ะสามวันเลยค่ะซึ่ง ในวันที่สิบหก สิบเจ็ดเนี้ยค่ะจะเป็นการตั้งเวทีคู่ขนานเพื่อนำเสนอ ข้อคัดค้านหรือว่าแง่มุมที่ประชาชนมีต่อนโยบาย บี ซี จี แล้วก็ผลกระทบที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของพี่น้องประชาชนที่กระทบจริงๆเจอจริงๆแล้วก็เอามาพูดให้ฟังจริงๆว่าโอเคมันเป็นอย่างไรบ้าง ใพุธพฤหัสใช่ไหมสิบหก สิบเจ็ด ที่ที่ไหนบอกได้ไหม ช่ค่ะใช่ค่ะ เดี๋ยวต้องรอประกาศอีกทีนึงค่ะซึ่งตอนนี้เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะมีพื้นที่ในใจอยู่แล้วเนาะที่
ว่าอาจจะทำให้จะอาจจะไปจัดได้แต่ว่าเราก็ต้องดูถึงสถานการณ์ด้วยว่าเอ่อมันเหมาะสมตรงไหนอย่างไรบ้าง คือจะมีเวทีคู่ขนาน อะไรแล้ววันที่สิบแปดเหลืออีกวันหนึ่งอะ ใช่ค่ะแน่นอนค่ะ วันที่สิบแปดเนี่ยต้องประเมินกันอีกทีค่ะว่าเราจะไป ส่งเสียงข้อเรียกร้องของเราได้ได้ให้มันตรงที่สุดตรงไหนได้บ้าง อืม จะไปส่งเสียงข้อเรียกร้องเหรอ อันนี้ต้องรอ

กฎหมายนะ เรา ทำตามขั้นตอนไหมหรือว่ายังไง ค่ะ ก็ในขั้นตอนที่ที่ดูเหมือนจะจะพอเป็นไปได้ก็ก็ก็คงตามนั้นค่ะแต่ว่า รัฐบาลชุดนี้เองก็ไม่ได้ทำตามขั้นตอนหลายๆอย่างเนาะแล้วก็ไม่ได้เห็นแก่ประชาชนเป็นหลักหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นมันก็มีการ สร้างอำนาจต่อรองและการสร้างแรงกดดันบางอย่างของทางฝั่งภาคประชาชน

ข้อเรียกร้องต่างๆนะครับอย่างน้อยก็คือที่กระทรวงการต่างประเทศสวนศรีอยุธยานะครับแล้วก็มีที่แจ้งวัฒนะและในส่วนที่จะเป็นเรื่องของตกลงจะอยู่ตรงจุดไหนจุดไหนเนี่ยก็จะมีชุดเคลื่อนที่เร็วไปไปไปพร้อมไปรับการเสนอข้อเรียกร้องจากกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยได้นะครับทั้งนี้ก็จะจะดูตามสถานการณ์ว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยจะอยู่ตรงจุดไหนหรือจะจะมีการ

ผู้นำเขตเศรษฐกิจนะครับ นะครับ ในเรื่องนี้เนี่ยก็คงต้องขอกันว่าไม่ไม่สามารถที่จะเข้าไปดำเนินการอย่างไรได้นะครับไม่งั้นเนี่ยทางเจ้า หน้าที่คงต้องปฏิบัติการครับ ครับครับกังวลไหมฮะเนี่ยว่าจะมีความรุนแรงหรือว่าความวุ่นวายอะไรเกิดขึ้น เอ่อก็ก็ไม่ประมาทนะครับแต่ก็ยังไม่มีข้อมูลแล้วก็ยังไม่มี สิ่งบ่งชี้ที่จะมีความ

ใช่ค่ะแน่นอนค่ะเราไม่ได้ต้องการปั่นป่วนแต่เราต้องการนำเสนอประเด็นเชิงพื้นที่ที่พี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบจริงๆให้กับเวทีต่างชาติได้รับรู้และให้รัฐบาลได้ตระหนักถึงสิ่งที่พี่น้องกำลังกำลังพบเจออยู่ด้วยว่าเราเดือดร้อนแค่ไหนด้วยค่ะ โฆษกตำรวจบอกให้ไปยื่นที่กระทรวงการต่างประเทศหรือว่าที่แจ้งวัฒนศูนย์ศูนย์ราชการก็ได้หรือว่าจะมีเวทีตรงไหนเดี๋ยวเขาจะส่งหน่วยเคลื่อนที่เร็วไปรับหนังสือ ก็ขอให้ต้อนรับการชุมนุมของพี่น้องประชาชนให้ ไม่มีความรุนแรงไม่มีการยั่วยุจากรัฐบาลเองแล้วก็โอบรับสิ่งที่
พี่น้องกำลังพบเจออยู่ให้ได้มากที่สุดละกันค่ะ จะพยายามเข้าใกล้ศูนย์การประชุมของเขาไหมเอเปกเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะสามารถส่งเสียงได้ถึงแค่ไหนค่ะ อะ เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะฮะขอบคุณนะครับที่มาพูด คุยกันในวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับพรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ ค่ะ ค่ะขอบคุณ ค่ะสวัสดีค่ะ
ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง